ตระกูลเรียงเงินนะครับซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของช้างพังชัยโยในจังหวัดภูเก็ตนั้น
มั่นใจครับว่าเอกสารหลักฐานแล้วก็ภาพถ่ายเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน
สามารถจะใช้ยืนยันได้ว่าช้างเชือกนี้นั้นเป็นช้างของตระกูล
นายสมศักดิ์เรียงเงินพร้อมกับญาติเดินทางเข้าพบพันเอกสุรกิจ
กาลเนตนะครับรองเสนาธิการกองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์
เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีที่อ้างว่าเป็นเจ้าของช้างพังโย

พร้อมบอกว่ามั่นใจว่าพังโยเนี่ยคือช้างของตระกูลเรียงเงิน
เพราะมีหลักฐานที่เป็นตำหนิจากภาพถ่ายที่เก็บเอาไว้เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน
และภาพล่าสุดที่ถ่ายจากปางช้างจังหวัดภูเก็ต
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้ครับไมโครชิปที่สแกนออกมา
ตรงกับเลขที่สถาบันสุขภาพช้างแห่งชาติที่ออกให้
และชื่อก็ตรงกับชื่อช้างที่หายไป
นั่นหมายความว่าหลักฐานทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว
ที่สำคัญคือพังโยนั้นจำเจ้าของที่แท้จริงได้ด้วย
ก็เลยอยากจะวอนผ่านสื่อ
ให้ผู้ที่ครอบครองช้างปัจจุบันนำพังโยมาคืนให้กับเจ้าของ
ก่อนจะเจอการดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งทางแพ่งและก็อาญา
โดยวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับจะเดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ต
หลังได้รับความอนุเคราะห์รถบรรทุกแล้วก็น้ำมัน
จากกองกำลังสุรนารีเพื่อนำหลักฐานไปแสดงเพิ่มเติม

ตามที่ปางช้างและบางหน่วยงานราชการในจังหวัดภูเก็ตนั้นร้องขอ
และยืนยันว่าจะยังไม่มีการเคลื่อนไหวของชาวชุมชน เขาศรีนรินทร์
และชาวช้างเพื่อกดดันนำช้างคืนถิ่นอย่างแน่นอน
พร้อมขอบคุณนายกรัฐมนตรีนะครับที่มอบหมายให้กับหน่วยงานนั้น